ทีนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้เป็นวันแรกของศักราชใหม่
ปีหนูทองนะคะหลายคนก็ถือเลิกถือชัย
ตอนเช้าไปร่วมทำบุญตักบาทนะคะพาคุณผู้ชมไปดูจังหวัดแรกกันก่อนค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ก็มีการจัดกันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหาร
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดใหญ่
มีพุทธศาสนิกชนนับหมื่นคนค่ะ
นุ่งขาวห่มขาวเข้าร่วมพิธีรอบวิหารหลวงพ่อพุทธชินราช
พร้อมกับนี่คือบรรยากาศเมื่อคืนนะคะ
สวดมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ที่นี่มีการแจกปฏิทินให้แก่คนที่มาร่วมงานด้วย
ขณะที่วัดอื่นที่จังหวัดพิศนุโลก
ก็มีการจัดสวดมนต์ข้ามปีเช่นเดียวกันค่ะ
จังหวัดใกล้เคียงนะคะที่กำแพงเพชรค่ะ
สวดมนต์ข้ามปีที่ลานพระบรมธาตุเจดี
วัดพระบรมธาตุนครชุม
ผูกโยงสายสินรอบองค์พระบรมธาตุ

มีประชาชนเข้าร่วมงานหลายพันคน

พระเนรย่ำคล้องกลองระคัง
เป็นสัญญาณแบบโบราณว่า

ผู้ร่วมงานรับสายสิน

และมีการใส่บาทใหญ่และตักบาดข้าวสารอาหารแห้ง

ไปดูกันที่ภาคอีสานกันหน่อยนะคะ
ค่ะก็มีการจัดสวดมนต์ข้ามปีเหมือนกันนะคะ

วัดโพธิสมพรพระอารามหลวง

สวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลคับข้างแบบนี้
อีกวัดหนึ่งก็เป็นจุดไฮไลท์สำคัญสำหรับจังหวัดอุดรธานี
คือวัดมัชชิมาวาดพระอารามหลวงนี่ค่ะ
นอกจากสองวัดหลักแล้วนะคะ
ในพื้นที่ทั้ง ยี่สิบ อำเภอของจังหวัดอุดรธานี
ก็มีการร่วมกันจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ

จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีเช่นเดียวกันค่ะ
ที่วัดพระโคในอำเภอสถิงพระ
เป็นต้นกำเนิดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
มีผู้เข้าร่วมงานนับพันคนค่ะ
ซึ่งช่วงค่ำเองมีการแสดงมหรสบ
และมีการจับสลากแจกของขวัญปีใหม่ในวัดเลยนะ
มีทั้งทีวีพัดลมจักรยาน
ใครที่ไปร่วมงานที่วัดเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะนอกจากได้
สวดมนต์แล้วก็บางคนก็รับโชคไปด้วยค่ะ
ทั้งหมดเราประมวลภาพให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
บางคนเนี่ยอาจจะหลับเร็วหน่อยเมื่อคืนอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศนะคะ
นี่คือเป็นกิจกรรมสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ส่วนนี้คือบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่เห็นแสงแรกของวันแล้ว
เริ่มปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีการถือฤกษ์ถือชัยค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงนะคะมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
รับศักราชใหม่ปีหนูทอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณท้องสนามหลวงมีการจัดพิธีเจริญพุทธมนต์
ทำบุญตักบาทพระสงฆ์จำนวนหกสิบแปดรูป
เนื่องในวันดิถีขึ้นปีใหม่ความเป็นสิริมงคล
นำโดยนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ก็ร่วมเป็นประธานในพิธีวันนี้ด้วย
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็เอกชน
รวมถึงประชาชนเข้ามาร่วมทำบุญตักบาท
เป็นจำนวนมากที่ท้องสนามหลวงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
และส่วนใหญ่เดินทางมาที่มาร่วมทำบุญตักบาท
ก็แต่งกายด้วยชุดสีสุภาพสีขาวสีเหลืองสีครีม

เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวและเพื่อน
และขอพรสิ่งดีอยากจะให้เกิดขึ้นกับตัวเอง
และประเทศชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ยังไม่หมดนะคะกิจกรรมที่ท้องสนามหลวงค่ะ

ศักระพระบรมศาลีริกฐาตุ
ซึ่งได้อันเชิญมาจากพระบรมมหาราชวัง
มาประดิษฐานบนมนตบกลางท้องสนามหลวง
ให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้าไปสักการะ
คือศักระได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็เรื่อยมาจนถึงวันนี้ หนึ่ง มกราคม หกสาม

เหลือเวลาอีกชั่วโมงกว่านะคะ

ค่ะนั่นคือบรรยากาศที่ท้องสนามหลวง

ต่างจังหวัดมีกิจกรรมเช่นเดียวกันค่ะ
ที่จังหวัดกาลสินสนามหน้าสาร
กลางหลังเก่าของจังหวัดกาลสินบรรยากาศคึกคักนะคะ
นายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน
และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนรวมทั้งประชาชน
เมื่อช่วงเช้าค่ะมาร่วมทำบุญตักบาท
พระภิกษุสามเณรเก้าวัดจากจังหวัดกาลสิน
และรับการประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
พร้อมรับสิ่งดีในปีนี้
พร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินค่ะ
ออกมาอวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวกาลสินทุกคนเลย
ให้มีแต่ความสุขมีความเจริญสุขภาพแข็งแรงตลอดไปค่ะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดปลาจีนบุรีนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนี่ค่ะ
การทำบุญตักบาทต้อนรับปีใหม่ที่ศาลหลักเมือง
โดยมีนางกระหนกวันวิลาวัน
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เป็นประธานในพิธีร่วมทำบุญตักบาท
ข้าวสารอาหารแห้งถวายพระพิสุสงฆ์
ท่ามกลางประชาชนจำนวนมากก็พร้อมใจการมาร่วมกิจกรรมในวันนี้
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ โดยในปีนี้ประชาชนชาวปราจีนบุรีค่ะจำนวนมากได้เดินทางออกมาทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งจนเต็มพื้นที่หน้าเขื่อนปราจีนบุรีแบบนี้